ผู้ชายคนหนึ่งค่ะขับรถเก๋งมานะคะ

หลังจากนั้นเสียหลักไปพุ่งชน

ประสานงากับรถบัสรับส่งพนักงานค่ะ

นี่คือกล้องหน้ารถของรถบัสคู่กรณีแหละค่ะมาแล้วค่ะผ่านโค้งมาแล้วนะคะ
แล้วแหกโค้งพุ่งมาเลย

ใช่ค่ะมาพุ่งชนประสานงาแบบนี้นะคะ
และมีกล้องวงจรปิดอีกมุมค่ะเนี่ยค่ะ

ไปพุ่งชนประสานงากับรถบัสส่งพนักงานเนี่ยค่ะ
คนขับรถเก๋งเสียชีวิตคาที่นะคะ
ชื่อว่าในอำนาจนิรารักษ์ค่ะเป็นชาวตำบลหันตรา
อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ซึ่งสภาพพังเสียหายเลยนะคะ
ส่วนรถบัสรับส่งพนักงานค่ะ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ารถเก๋งคันนี้
ขับมาด้วยความเร็วก่อนจะหลุดโค้ง
รถบัสพยายามหักหลบเข้าช่องทางเดินรถของตัวเอง

หลังจากนั้นเกิดการพุ่งชนกันนะคะ
จนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ
สภาพรถเก๋งพังยับเลยค่ะ